ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้สุดยอดมากพี่บุ๊

คนเราสามารถมีชีวิตอยู่ได้ สามถึงสี่ สัปดาห์

แต่ถ้าขาดน้ำแค่สามถึงสี่วันตายได้นะคะ
คุณตาสองท่านค่ะไปติดอยู่บนเขา

แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เอาลงมา
ร่างกายยังแข็งแรงอยู่เลยอะ

คุณตาทำไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังจากปาก
คุณตานะฮะเอาเล่าแบบนี้ก่อนใช่ค่ะนี่ค่ะเป็นภาพที่

ป่าวังโป่งชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะนำตัวคุณตาสองท่านท่านแรกก็คือคุณสุวรรณอยู่นานอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะคะท่านที่สองก็คือคุณไกรบุญเรืองอายุหกสิบเจ็ด ใช่ค่ะ นี่ ค่ะ ครับ นี่คุณตาท่านนี้ นี่คุณตาท่านนี้ แต่ก็ผอมอยู่นะคุณตา นี่เจ้าหน้าที่บอกว่า
คุณตาล้างหน้าล้างตาก่อนเอาให้สดชื่นก่อน ให้สดชื่นก่อน
แล้วเดี๋ยวคุยกันหน่อยครับอ่านี่คุณตาสุวรรณนี่เจ็ดสิบแล้วนะ
คุณตาสุวรรณเนี่ยครับเนี่ยคุณผู้ชมนำตาทั้งสองท่านเนี่ย
ลงมาจากเทือกเขาบริเวณผานกนางแอ่นที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
ไหนคุณตาไกรคะ นี่นี่นี่หกสิบเจ็ด คุณตาไกรนั่งรถไปแล้ว
ยังยิ้มได้ คุณตาไกรนะยังสดใสอยู่เลย หน้าตาสดใสเลย
จริงตอนให้ สัมภาษณ์กับชาวบ้านนะชาวบ้านถามนะนี่ไงคะ
บอกตาตาเป็นไงตายังสดใสยิ้มแย้มอยู่เลย
ค่ะเอาดมสองไม้เลยสองก้านเลยจ้ะ
ยัดสองรูเลยนะคะครับทีนี้คุณผู้ชมสอบถามทั้งคู่เนี่ย
ยังให้การได้ปกติเลยคุยได้ปกติแข็งแรงมาก ครับ
บอกว่าชักชวนกันไปจะไปหาเบี้ยของต้นผักรส
หรือว่าต้นผักขี้นาคเพื่อจะนำมาปลูก
ระหว่างทางขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อยจนกระทั่งไปถึงจุดที่เป็นหน้าผาชัน
แล้วก็เดินกลับวกไปวนมาเอ้าทำไมกลับมาที่จุดเดิม
พอหาทางลงเขาก็เจอแต่หน้าผาไปต่อไม่ได้
ใช่ตาไกรบอกว่ามองซ้ายไปเอ้าก็หน้าผา
มองขวาก็ผาเดินวนไปวนมาก็มีแต่หน้าผา

ลงไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เอาเสบียงเอาไปไหมคะ
เอาไปแต่ไอ้เสบียงที่เตรียมไปเนี่ยมันคือข้าวสาร

เจ้าพระคุณรุนช่องไฟแชคที่เอาไปด้วยเนี่ยจุดไม่ติดอีกค่ะ

แล้วจะเอาน้ำจากไหนน้ำก็ไม่มี

นี่ค่ะข้อมูลวิทยาศาสตร์เอาใหม่
คนเราจะมีชีวิตอยู่ได้ สามถึงสี่ สัปดาห์
แต่ถ้าคุณไม่กินน้ำนะคุณตายนะคะสามถึงสี่วัน

แล้วเอาน้ำจากไหนลองฟังจากปากท่านไหมคะ
ครับ เจ้ากินหนังเจ้ากินหนัง กินน้ำกล้วย แล้วก็

นอนยังไงฮะใช้นอนอยู่ตรงตรงไหนครับ
ขวดหินหรือว่าไงฮะ

ครับ มันมีแต่ผาก็ผาจะลงมาบ้านหินป่าอันนี้อยู่นี่แหละ แต่ก็

อารมณ์ดี
คือเพื่อนบ้านถามนี่หลงใช่ไหม

นึกไม่ถึงเลยนะนี่ค่ะวิถีชีวิตนะ

กินน้ำจากหยวกกล้วยประทังชีวิตค่ะ

ทำไมถึงอยู่ได้นานถึงแปดวัน
โดยที่ร่างกายยังสุขภาพแข็งแรงอยู่นะคะ
ทีนี้ถามต่อคุณตาเข็ดแล้วหรือยังเนี่ย

คุณตาบอกไม่ เอาเหรอไม่ไปแล้วเหรอ แต่ถาม ว่าคุณตากลัวไหม ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว ค่ะ
คุณตาทั้งสองคนบอกไม่กลัวนะคือไม่ได้กลัวแหละ

เออ แต่หน้าตาดูชิลมากเลยนะ นะ เออ ค่ะ